คุณผู้ชมคะพักเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อย
มาดูเรื่องเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขกันบ้าง

เพราะฉะนั้นตอนนี้มีเวลาอยู่กดไลค์กดแชร์

ที่จะบอกว่าเรื่องศาสตร์ตัวเลขเพราะว่าอะไร
วันนี้ก็รวบรวมเอาของแปลกไงสิบหกสิงหาคม

เราจะได้รู้กันแล้วถ่ายทอดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ต้องบอกนะคะว่าของแปลกวันนี้เนี่ย
มีทั้งเรื่องของหายโบราณ

เรื่องเสาตกน้ำมันเรื่องต้นขนุนแปลก
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมดูขนุนแปลกกันหน่อย
มันแปลกสักแค่ไหนอยากรู้

คือคุณเห็นไหมแปลกไม่แปลกไม่รู้แหละ

แปลกไม่แปลกไม่รู้แต่แป้งมาเนี่ย
มาเต็มแล้วค่ะจุดทูปไหว้ด้วยนะ
แล้วก็เตรียมกระดาษมาจดนี่ดูสิ
เขาบอกว่าเห็นอะไรไหมเนี่ยถูกันอยู่เนี่ยนะคะ
ซึ่งที่บอกว่าแปลกคือลำต้นมันเป็นสีส้ม
แล้วบริเวณเปลือกของต้นมันแตกลายงาค่ะ
นี่ลำต้นคือไม่ได้พ่นสีอะไรไว้ใช่ไหม
ที่เห็นส้มนี่คือเป็นแบบนี้อยู่แล้วมันก็เลยแปลกไง

ตามวิทยาศาสตร์แต่ถ้าความเชื่อแปลกแน่
ใช่แล้วก็ปลูกอยู่ในบ้านพักของนางสุรัชนีปริมาณ

อยู่ในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ที่ข่าวเราไม่เขียนบ้านเลขที่นี่คือกลัวคนจะไปเยอะกว่านี้
เพราะป้าติ๋วบอกว่าตอนนี้คนก็มากันเยอะมากแล้วนะคะ

ใช่ป้าติ๋วเล่าว่าต้นขนุนเนี่ยมันเป็นต้นขนุนพันธุ์เมือง
แล้วสามีของป้าติ๋วเอามาปลูกไว้สิบกว่าปีแล้วนะ

แล้วเนื้อขนุนจะมีสีเหลืองอมส้มรสชาติก็จะหวานกรอบนะคะ

หลานชายเขาเอามอเตอร์ไซค์มาจอดเอาไว้ใต้ต้นขนุน
แล้วก็มีสีส้มหยดติดที่รถ
จากต้นขนุนเนี่ยนะมาหยดติดที่รถมอเตอร์ไซค์
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะถูกสีที่ไหนหยดใส่
แต่ปรากฏว่าใช้น้ำล้างออกได้ก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วมันจะใช่สีเหรอ

สีที่หยดทำไมมันคล้ายกับบนลำต้นของต้นขนุน
มันเป็นสีส้มเข้มแล้วก็เปลือกแตกลายงาแบบนี้
ทีนี้พอชาวบ้านรู้เท่านั้นแหละค่ะโอ้โห
มาขอดูต้นขนุนแล้วก็มากราบไหว้ขอโชคลาภกันเต็มไปหมดเลย
อันนี้คือที่ที่แรกที่เราเอามาให้คุณผู้ชมดูคือสุโขทัยนะคะ
ใช่ครับไปดูอีกที่หนึ่งครับที่นครราชศรีมาที่อำเภอเมืองยาง
ชาวบ้านพากันไปดูอะไรฮะ

หายเนี่ยฮะหายโบราณ
ซึ่งอยู่ที่บ้านพักของคุณป้าลำแพรศรีสังในพื้นที่หมู่สามบ้านโนนเมืองเก่า
หายโบราณใบนี้มีรอยแตกร้าวบริเวณขอบปากหาย
โดยคุณป้าลำแพรเล่าให้ฟังบอกหายใบนี้เคยให้โชคลาภกับคนในหมู่บ้านมาแล้ว
ติดต่อกันถึงสองงวดนะครับทำให้ช่วงใกล้วันออก
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลแน่นอน
วันนี้ก็มีคนในหมู่บ้านและจังหวัดใกล้เคียง
เดินทางมาไหว้หายโบราณขอโชคขอลาบกันหลายคนนะครับ
โดยก่อนที่จะพบหายใบนี้นะครับคุณป้าเคยฝันว่าคนในหมู่บ้าน
ให้ขึ้นเรือพายไปในคลองกลางหมู่บ้าน
ซึ่งก็จะมีพื้นที่ป่านะติดกับสวนของคุณป้า
แล้วก็มีของมีค่าเก่าแก่ฝังอยู่ใต้ดิน
หากขุดขึ้นมาจะให้โชคลาภอันนี้คือในฝัน

คุณป้าเดินไปที่ป่าหลังบ้านแล้วก็ลองขุดหาดู
ตามที่ที่ฝันเท่าที่จำได้เมื่อคืนฝันว่าเดินมาตรงนี้นะ
จุดตรงนี้นะใช่แล้วล่ะขุดเลย
ปรากฏพบหายโบราณใบนี้จริงนะครับ
ก็เลยนำกลับมาบูชา อันนี้ที่นครราชศรีมาไปอีกที่นะ
ขึ้นต่อไปไปที่ภาคเหนือนะคะที่เชียงใหม่
ที่นี่ที่วัดป่าลานอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่
อยู่ที่สาราพุทธนิมิตรมันมีน้ำมันไหลออกมาคุณผู้ชม
แล้วก็น้ำมันที่ไหลออกมาเนี่ยคนไปกราบไหว้
บอกว่ามันมีรูปคล้ายกับหญิงสาวโบราณ

ใช่ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภ
ก็เชื่อว่าเป็นต้นตะเคียนมีน้ำมันสีดำไหลออกมา
เป็นเงาคล้ายผู้หญิงโบราณแล้วก็กล้าวผมทรงสูง
ชาวบ้านบางคนเขาก็เอาแป้งไปโรยไปขูดหาเลขเด็ดกันตามความเชื่อ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุณประพัชยาบอกว่าจะลุ้นเลขแปลก
มีเลขอะไรให้ลุ้นบ้างไปดูที่ภาคใต้กันหน่อยไหมคะ

โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะฮะ

ภาคใต้นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับ

ชาวบ้านจำนวนมากนะครับก็แห่ไปไหว้ขอเลขเด็ด
จากกระดูกเรือไม้ตะเคียนโบราณ

แล้วก็นำมาเก็บไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับ
โดยกระดูกเรือมีความกว้าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนติเมตร

ยังมีชิ้นส่วนอื่นของเรือโบราณอีกหลายชิ้น
รวมทั้งมีปืนใหญ่โบราณอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วยสองกระบอกนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้คาดว่าน่าจะมีอายุเก่าแก่มากกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีนะครับ
อ่าทีนี้คุณผู้ชมคะไปดู ยังไม่หมดค่ะ ขออีก สอง จังหวัดได้ไหม ขอที่อ่างทองกับชัยนาทแต่เอาที่อ่างทองก่อน พาไปที่ ยังไม่หมดอีกเหรอ ได้ครับ

สองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
จุดนี้นะคุณเป็นจุดใหญ่เลยอะ
ของการขายสลากินแบ่งรัฐบาลของจังหวัด

ก็ไปสอบถามแม่ค้าจ๊ะแม่ค้าจ๋าบอกหน่อยสิ
ว่าเลขในงวดนี้เลขไหนขายดี
เขาบอกว่าโอ้เลขมงคลวันแม่แห่งชาติขายดี
ทีนี้พอพูดแบบนี้นักข่าวบอกว่างั้นเอามาเลย
ชุดห้าใบก็ได้แม่ค้าบอกว่าเสียใจจ้ะ
หมดแล้วเกลี้ยงแล้วไม่มีเหลือถึงนักข่าวแล้วนะคะ
ส่วนเลขอื่นอันนี้แม่ค้าเขาบอกนะมันเงียบเหงา
ทีนี้ก็เลยมีสลากเหลือจำนวนมาก
เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจก็ซบเซาด้วย
ประชาชนที่เขาจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาบอกว่าบางทีก็ต้องประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ
จะเลือกซื้อเฉพาะเลขเด็ด
ปิดท้ายกันหน่อยที่ชัยนาธ
ชัยนาธเนี่ยค่ะที่ธนาคารกรุงไทยบริเวณด้านหน้าเนี่ยนะคะ

เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็เป็นแหล่งขายสลากกินแบ่ง

ชาวบ้านเขาก็มาเลือกซื้อสลากกันเยอะเลย
แล้วแต่ละคนก็ถือมาพร้อมกระดาษ
เพราะว่าเขาได้เลขเด็ดมาจากหลายสำนัก
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยอันนี้คือเป็นบรรยากาศเมื่อวานนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นี่แหละจะรวยกันละ

ตอนลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์
น้ำที่เขื่อนแก่งกระจานที่เพชรบุรีไง
ใช่เพราะว่าเลขทะเบียนรถนายกขายดิบขายดี
แผงไหนก็ไม่เจอแล้วนะตอนนี้
แล้วก็ยังมีเลขเด็ดจากโซเชียล
เลขชุดที่ทางกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาค

คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเนี่ยนะส่งมาส่วนใหญ่เป็นการอวยพร

สิ่งที่เราพูดไปสิ่งนั้นก็จะย้อนกลับคืนตัวเรา
วันนี้ขอให้คุณอริยารวยเป็นร้อยล้านพันล้าน
โอ้โหคุณสืบสกุลก็เช่นกันนะคะ